โมงครึ่งแล้วเชื่อว่าหลายคนที่ตื่นมาแล้วคงจะหิว
แล้วก็เริ่มอยากจะหาของกิน

แต่ว่าก็ต้องใครอยู่ใกล้จอทีวีอาจจะกระเถิบถอยห่างมานิดนึงก็ได้นะ

ข้าวหลามมันอร่อยแต่ต้องบอกว่าข้าวหลามเรื่องนี้
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องสยองจากกระบอกข้าวหลามค่ะ
แม่ไปสุรินทร์ซื้อข้าวหลามมาฝากบ้านอยู่นนทบุรี
ตั้งใจเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลย
แต่หลังจากที่เธอผ่ากระบอกข้าวหลามแหวกออกมาดูเนี่ย
บอกเลยว่าสาบานเลย
ตลอดชีวิตนี้จบจนแบบชีวิตจะหาไม่จะไม่ซื้ออะไรแบบนี้
กินอีกแล้วเพราะว่ามันมีของแถมมาด้วย
ตั้งชื่อคลิปเอาไว้นะคะว่าอวสารอาหารเย็น
ขออนุญาตก้มหน้านะไม่อยากดูจอเลยจริงคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
หลามซื้อจากสุรินทร์เมื่อเช้านี้ พอแกะมาได้ของแถม
แม่ค้าขายที่สถานีสุรินทร์นะคะ ตอนเช้าประมาณ ประมาณตีสี่
หัวมันเหรอ นี่ไง นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณผู้ชมดูแล้วดูออกไหมคะว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไร

ดิฉันก็ว่าจิ้งเหลนคือเนี่ยค่ะผู้หญิงที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเป็นภาษาเกาหลีนะอ่านว่ามีมี่นี่อ่านออก
อันว่ามีมี่นะเธอโพสต์เอาไว้บอกว่า เนี่ย ยี่สิบสอง มกราซื้อข้าวหลามมาต้นทางสถานีรถไฟสุรินทร์จากแม่ค้าคนหนึ่งช่วงประมาณตีสี่กระบอกละ ยี่สิบ บาท หก กระบอก จิ้งเหลนนี่ไง
กลับมาถึงบ้านนนทบุรีคุณแม่กำลังจะแกะข้าวหลามมาวางใส่จานกินกันอย่างอร่อยอร่อยโอ้โห
เปิดออกมาเท่านั้นแหละค่ะตัวขดตัวงอกลายเป็นข้าวหลามหมกจิ้งเหรนซะอย่างนั้นนะคะ

โอ้โหใครจะกล้ากัดเข้าไปดิฉันถามหน่อยเถอะค่ะ
มันกินไม่ลงจริงตอนแรกพอมาสภาพนี้เอาจริงแวบแรกนึกว่างูไหม
มันเหมือนงูมันแบบมีเกร็ดเหลื่อม มันเหมือนงูมากคือมันไม่ใช่ถั่วดำแน่นอนนะคะ

จิ้งเหรนต้องไม่ตายฟรีเผื่อเรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำเหมือนแมลงสาป
ข้าวหลามไส้จิ้งเหรนรสใหม่
แต่ละคนก็ความคิดมันเจิดสร้างสรรค์
ชาวเน็ตก็บอกว่าคงเป็นเพราะว่าจิ้งเหรนเนี่ยมันคงวิ่งเข้าไปแอบในกระบอกไม้ไผ่แหละ

ถึงเวลาก็เทข้าวใส่แล้วเอาไปเผาเลยก็เลย
เป็นข้าวหลามรสใหม่สอดไส้จิ้งเหรนเอ้า
แต่คงไม่ได้เป็นทุกเจ้านะคุณผู้ชม

เขาก็จะมีถนนที่เขาเป็นถนนข้าวหลามด้วย
มีขายกันเรียงลายเต็มไปหมดเลยนะครับ
รวมทั้งตามสถานีขนส่งรถไฟเองเขาก็มีขายแบบนี้ไม่ได้เป็นทุกเจ้าแต่ว่าก็ดูให้ดีก่อน คือมันก็คงเป็นความบังเอิญจริงๆไม่ใช่ดูให้ดีก่อนกิน
แม่ค้าขา ก่อนเทข้าวลงไปเผาเนาะ ส่องนิดนึง นิดนึง ด้วยความกรุณานะคะ ตรวจสอบด้วย เออดูนิดนึง นะครับนะโชคดีมันตายแล้วถ้าเกิดยังไม่ตายมันก็จะพุ่งใส่คน ที่ซื้อ นะครับแต่ ตายแล้วมันก็ไม่โอเคอยู่ดีเข้าใจไหมคุณ